เขาบอกว่าอยากสนุกอยากลุ้นกับเกม
แบบนี้ต้องเล่นพนันบอลเพิ่ม

แต่เรื่องนี้แหละค่ะทำให้สสนครศรีธรรมราช
เขตหกพักประชาธิปัตย์นำกำลังตำรวจและชุดเฉพาะกิจฝ่ายปกครอง
ไปทลายโต๊ะบอลกลางเมืองเลยจับกลุ่มคนดูแลได้สองคน
อกจากนี้ได้โพยเป็นโพยพนันฟุตบอลจำนวนมาก
และเงินของกลางเนี่ยได้เป็นแสนเลยนะคะ
กลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เลยค่ะนายชนะชัยขออภัยนะคะ
นายชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชเขตหกพรรคประชาธิปัตย์
พาตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชพาชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองของผู้ว่าราชการจังหวัดประมาณสิบนายค่ะ
ไปบุกตรวจค้นภายในอาคารพาณิชย์บนถนนพัฒนาการคูขวางอำเภอเมือง
หลังจากได้รับร้องเรียนว่าจุดนี้เขาลักลอบเปิดเป็นโต๊ะบอล
จากการตรวจค้นภายในอาคารพาณิชย์เนี่ยนะคะไปเจอคอมพิวเตอร์
มาตั้งไว้ยี่สิบเครื่องสำหรับรับพนันบอล
แล้วก็มีเคาน์เตอร์เก็บเงินอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าด้วย
ภายในนะคะมีพนักงานดูแลโต๊ะพนันฟุตบอลสองคน
มีวัยรุ่นเข้าไปเล่นพนันฟุตบอลยี่สิบคน

ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นเนี่ยนะคะ
และในนั้นตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปกำลังถ่ายท่อสดฟุตบอลคู่สำคัญเลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้กลุ่มวัยรุ่นทั้งหมด

นายอับดุลกรณีหมัดหมันอายุ สามสิบหก ปี และนางสาวณัฐนีจันวินิตอายุ ยี่สิบสาม ปี
คนนี้เป็นคนดูแลโต๊ะบอล
นอกจากนี้ได้ของกลางเป็นโพยฟุตบอลจำนวนมากเงินเป็นแสนบาทค่ะ
นำตัวพร้อมของกลางส่งดำเนินคดีต่อนะคะที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราช
แล้ววันนี้เองค่ะ นายชัยชนะสสนครศรีธรรมราชเขตหกที่นำกำลังเข้าไปตรวจสอบเรื่องโต๊ะบอลเนี่ยนะ
เดินทางไปที่สพเมืองนครศรีธรรมราชค่ะไปติดตามความคืบหน้าของคดีเองเลย
แล้วก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ได้รับการร้องเรียนจากพลเมืองดีบอกว่าจุดนี้มีการเปิดโต๊ะพนันฟุตบอล
ใช้สัญลักษณ์เป็นรูปเงาะป่ามีหลายสาขาด้วยนะมีแฟรนไชส์ด้วยนะโต๊ะบอลนะคุณ ค่ะ
มีแฟรนไชายด้วยแต่ว่ายังเป็นเฉพาะในพื้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ได้ข่าวมาแบบนี้ได้ข้อมูลแบบนี้ก็เลยประสานชุดเฉพาะกิจของฝ่ายปกครองจังหวัดและสภ.เมืองนครศรีธรรมราช
บุกเข้าไปตรวจค้นซึ่งพนักงานดูแลโต๊ะพนันฟุตบอลให้ข้อมูลว่า
ในเค มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดพัทลุงเป็นเจ้าของกิจการโต๊ะบอลเจ้าเงาะนี้
โดยในนครศรีธรรมราชมีสามสาขาอย่างที่บอกไปนะคะ
สัญลักษณ์ของเขาคือรูปเงาะป่าภาพเมื่อสักครู่นี้
คือสาขาที่นำเจ้าหน้าที่บุกไปตรวจค้นเมื่อคืนนี้ศึกแดงเดือด
ส่วนอีกสองสาขาคือสาขาประตูลอดบนถนนประตูลอดพัฒนาการคูขวาง
ส่วนสาขาสุดท้ายนะคะอยู่หน้าคิวรถแท็กซี่ถนนยมราช
เกือบทุกแห่งอยู่ไม่ไกลจากสถานศึกษาเป็นการตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะ
เอาฟังเสียงนายชัยชนะสสพรรคประชาธิปัตย์นครศรีธรรมราชค่ะ ผมก็ได้ติดตามเรื่องนี้มาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ได้ส่ง คณะทำงานของผมนะครับที่เป็นผู้ช่วยเมืองของผมเข้า
ไปดูว่ามีการลักลอบกันจริงหรือเปล่าตามที่เขาร้องเรียนนะครับ สุดท้ายก็ได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบเล่นกันจริง และก็อยู่ใกล้สถานที่ศึกษาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ประตูลอดก็ดี หรือที่หลังโรบินสันเมื่อคืนก็ดี
อยู่ไม่ไกลสถานศึกษาทั้งนั้นครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นไม่ได้กับนครศรีธรรมราชนะครับ
เรากำลังเข้าสู่เมืองมรดกโลกนะครับพระธาตุสู่มรดกโลกนะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องร่วมกันที่ดูแลบ้านเมืองของเราให้ดีที่สุดนะครับ
ส่วนทางด้านของตำรวจนะคะพันธุ์ตำรวจเอกเทเวศปลื้มสุด
ผู้กำกับการสพเมืองนครศรีธรรมราชบอกว่าก่อนหน้านี้
เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มโต๊ะพนันฟุตบอลมาแล้วแหละหลายครั้ง
ซึ่งจะมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของเจ้าของโต๊ะเอง
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
พร้อมกับเพิ่มมาตรการความเข้มงวดกวดขัน
ลักลอบเล่นพนันฟุตบอลในพื้นที่ต่อจากนี้ไป
ส่วนประชาชนที่แจ้งเข้ามาจนนำมาสู่การจับกลุ่มครั้งล่าสุด
ถ้าใครเห็นอีกแจ้งได้อีกนะคะไม่ใช่เฉพาะพื้นที่นครศรีธรรมราชเท่านั้นค่ะ